มาดูเรื่องของคือช่วงนี้การซื้อของทางออนไลน์ได้รับความนิยมมาก
หลายปีแล้วประมาณสามปีได้เนี่ยนะคะ
ทุกคนเวลาอยากจะได้อะไรเนี่ยนะคะก็จะซื้อทางออนไลน์
ทีนี้นะคะทำให้เกิดผลกระทบกับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยต่าง
เพราะว่าถือว่าคือไปซื้อของได้น้อยลง
หน้าร้านก็ขายของได้น้อยลงนะคะ
เขาทำให้มีการวิจัยออกมาว่า สิบ อาชีพที่จะไปส่งผลกระทบ
ทำให้มีการเสี่ยงที่จะตกงานมากยิ่งขึ้นมีสิบอาชีพด้วยกันนะคะ
นายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจ
และธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ระบุว่าคนไทยมีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากต่างประเทศ
มูลค่ากว่าหนึ่งแสนล้านบาทกระทบกับยอดขายของพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยในตลาดต่างๆ
ตลอดจนการจ้างงานในธุรกิจที่เกี่ยวข้องทั้งการค้าส่งค้าปลีก
และการจ้างงานในการตัดเย็บเสื้อผ้า
และที่สำคัญรัฐต้องเสียรายได้จากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในส่วนนี้ด้วยนะคะ
นายกสินสารสินประธานกรรมการหอการค้าไทยกล่าวว่า
สาเหตุมาจากเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะที่เข้ามาอย่างรวดเร็วกว่าที่คิด
และพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงรวดเร็วรวมถึงมีผลกระทบ
สงครามการค้าทำให้ธุรกิจไม่สามารถปรับตัวได้

ขณะที่นายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาแรงงานแห่งชาติ
กระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าปีหน้าค่ะ
จะมีประมาณสิบอาชีพด้วยกันที่น่าเป็นห่วงว่า
จะมีการตกงานมากยิ่งขึ้น
กลุ่มธุรกิจสื่อที่เป็นเอกสาร
กลุ่มสื่อสารมวลชนทุกแขนงทั้งวิทยุนิตยสารและโทรทัศน์

อุตสาหกรรมที่ไม่ได้ล้อไปตามเทคโนโลยีสมัยใหม่
อาชีพที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินประกันภัย
ขายตรงยานยนต์เครื่องยนต์สันดาบงานเคาน์เตอร์เซอร์วิส
อาชีพนักการศึกษาในสาขาที่นักเรียนเรียนน้อยลง
และอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเด็กเนื่องจากเด็กเกิดใหม่มีน้อยลง
แล้วก็พวกอาชีพที่เกี่ยวกับการศึกษาอย่างที่บอกคือ
วิชามันอาจจะไม่ทันสมัยแล้วคนไม่สนใจไปเรียนแล้ว
อันนี้เป็น สิบ อาชีพที่มีโอกาสเสี่ยงตกงานในปี หก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ทำใน สิบ อาชีพนี้อยู่
คือมองหาลู่ทางอื่นด้วยก็จะดีนะคะเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อน
ต้องปรับตัวส่วนน้องๆที่กำลังจะเรียนสาขาวิชาไหนก็ให้ดูไว้ด้วยนะคะจะได้
เลือกลงเรียนสาขาวิชาที่ไม่เป็นปัญหาในอนาคตด้วย